ดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนี้หน่อย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นน้องนักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์มามากันกับเพื่อนสามคัน
ปรากฏว่าน้องอยู่คันที่สองหักหลบรถกระบะ
แล้วเสียหลักถูกรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่ตามมาข้างหลัง

ที่จังหวัดตรังช่วงเย็นของเมื่อวานค่ะ
พอได้รับแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
ก็เจอร่างของน้องนักเรียนคือนายธีรวัตรเจริญฤทธิ์

ซึ่งเรียนอยู่ชั้นมสาม
น้องนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนพื้นถนนนะคะ
คือยังใส่เครื่องแบบลูกเสืออยู่เลยค่ะ
แล้วด้วยความเคารพนะสภาพร่างกาย
โดนรถชนจนแหลกเหลวไปหมดเลย
คือโดนล้อของรถใหญ่ทับด้วย
ใช่ค่ะอวัยวะกระจายเกลื่อนพื้น
สีแดงดำไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพแต่งซิ่ง
ก็เป็นรถที่น้องนักเรียนขี่มาล้มตะแคงอยู่คันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งมีความเสียหายตรงท้ายรถเล็กน้อย
แล้วก็มีรถเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ยะลาเนี่ย
อักษรหน้ารถติดที่กระจกรถว่าทุ่งขมิ้น
ในรถพ่วงสิบแปดล้อบรรจุถ่านหินลิกไนท์จอดอยู่ที่ไหลทาง
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปดูนะว่ามีคนขับอยู่หรือเปล่า
ปรากฏที่จอดไฟกระพริบอยู่แบบนี้คนขับไม่เจอนะคะ
หายไปแล้วใช่แล้วก็จากการสอบถามเพื่อนของน้องผู้ตาย
คือขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันค่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าผมขี่มากันสามคันตัวผมขี่คันแรกนำมา
ส่วนตัวเพื่อนที่เสียชีวิตคือธีรวัตรขี่มาคันที่สอง
แล้วก็มีเพื่อนอีกคันหนึ่งปิดท้าย
ทีนี้ธีรวัตรเนี่ยแวะเติมน้ำมันหยอดเหรียญที่ร้านขายของชำ

หลังจากนั้นพอขี่กันมาทั้งสามคันจะกลับบ้าน
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตรนะ
ปรากฏว่ามีกระบะขับออกมาจากซอย
ทีนี้ตัวน้องธีรวัตรเองก็พยายามหักหลบกระบะออกมาทางเลนขวา
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่บรรทุกพ่วงสิบแปดล้อวิ่งมาพอดี
ก็เลยชนคันน้องธีรวัตรอย่างจัง
น้องกระเด็นไปอยู่ไหลทางแล้วก็เหยียบทับร่างจนเสียชีวิตนะคะ
รถกระบะไม่ได้จอดลงมาดูหนีไปเลย
ส่วน รถกระบะไม่ได้จอดลงมาดูส่วนคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อเนี่ยหนีไปนะคะ
คือหนีทั้งคู่คือหนีทั้งรถกระบะที่ชน
แล้วก็หนีทั้งคนขับรถสิบล้อ

ใช่ค่ะคือทั้งสองคันแหละ ขับหนีไปหมดเลย
ทีนี้ พนักงานสอบสวนก็เก็บพยานหลักฐาน
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวเร่งติดตามตัวคนขับรถบรรทุก
รถบรรทุกจอดอยู่แต่ตัวคนขับรถบรรทุกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ